ข่าวนี้พาคุณผู้ชมไปดูนะคะเขาบอกว่าเป็นคลิปที่จะพาไปให้เห็นเนี่ย
เขาบอกเป็นคลิปเรียกสติเลยนะคะสำหรับบรรดาสามีที่แอบนอกใจภรรยา
อันนี้ดูแล้วดูอ่าคือสามีคนนี้ถูกภรรยาจับได้นะคะ
แชทคุยกับผู้หญิงอีกคนบอกรักกันโอนเงินไปให้กัน
ภรรยาเห็นเข้าอารมณ์เดือดอารมณ์ขึ้นอัดสามีซะน่วมลงไปนอนกองกับพื้นเลยค่ะ
หมายถึงภรรยาซ้อมสามีเหรอ ซ้อมเลยค่ะอัดซะน่วมเลยนะคะ
มีก็ยอมมันแล้วก็ผิดอะนะ อา ค่ะ อาจจะยังไม่มีโอกาสได้อธิบายนะคะ
อารมณ์ขึ้นแล้วอารมณ์ขึ้นแล้วคุณผู้ชมเรื่องนี้กลายเป็นที่วิพากษ์วิจารณ์อย่างแพร่หลายในสังคมนะคะ
ทั้งที่เห็นด้วยกับการกระทำของหญิงสาวรายนี้ยกย่องให้เป็นเมีย สองพันยี่สิบ เลย
รวมไปถึงเห็นอกเห็นใจนะคะกับสิ่งที่หญิงสาวรายนี้ต้องเจอกับพฤติกรรมการนอกใจของฝ่ายชาย
ทีนี้เรื่องราวเป็นแบบนี้คุณผู้ชม ผู้หญิงคนนี้เธออายุสามสิบปีนะคะ
เป็นเจ้าของร้านแต่งรถชื่อดังแล้วก็เป็นที่รู้จักในจังหวัดนครสวรรค์
ก็มาเปิดใจกับผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวียอมรับว่า ทำลงไปเนี่ย
เพราะอารมณ์ชั่ววูบจากความรักที่มีให้กับฝ่ายชายที่คบหาดูใจกันมาถึงหกปี
แล้วก็แต่งงานอยู่กินฉันสามีภรรยากันสี่ปีคือรวมๆแล้วเนี่ยสิบปีนะคะ
จนมาเปิดร้านแต่งรถด้วยกันได้ประมาณสี่เดือนแต่ก็ต้องมาเจอพฤติกรรมคบซ้อนจนเธอทนไม่ได้
ก่อนหน้านี้ก็ยอมรับนะว่าฝ่ายชายก็มีเรื่องแบบนี้มาบ้างแต่ก็ไม่ได้คุยกันจริงจัง
เธอมาจับได้ ระหว่างที่สามีและเธอเนี่ยเดินทางไปซื้ออุปกรณ์แต่งรถที่ตลาดพูนทรัพย์ในจังหวัดปทุมธานี
แล้วก็เข้าไปพักในโรงแรมด้วยกัน บังเอิญบังเอิญไปหยิบโทรศัพท์ของสามีมาจะเอามาชาร์จแบต
แต่ว่าเห็นฝ่ายชายตั้งปิดสัญญาณเอาไว้อะแต่ก็เปิดได้นะทีนี้พอเปิดดูก็มีข้อความของผู้หญิงเนี่ยส่งเข้ามาบอกว่าคิดถึง
เนี่ยค่ะแล้วก็เป็นลักษณะเหมือนแบบจีบกัน
ไงอะคะคนเป็นภรรยาเปิดมาเจอเห็นแบบนี้ทำยังไงอะ

เธอเนี่ยเล่าให้ฟังบอกว่าแหมเห็นแบบนี้ใช้เวลาตั้งสติรวบรวมข้อความที่เห็นจากหน้าแชทนะคะ
เชื่อว่าเรื่องราวทั้งหมดคือเรื่องจริงก็เลยเรียกมา
เรียกสามีมาสอบถามจนเกิด มี ปากเสียง กันขึ้น ทำ อะไร ผิด
บันดาลโทษะใช้โทรศัพท์สลับกับมือเปล่ามีเท้าบ้าง
ทำร้ายสามีจนเลือดออก เลือดตกยางออกเลยนะคะ เลือดออกเลย
แต่ว่าสิ่งที่ทำให้เธอฟิลขาดเนี่ยฮะกลายเป็นจุดแตกหักก็คือ
ทราบจากฝ่ายหญิงว่าสามีเนี่ยโอนเงินที่ร่วมกันหามา
เป็นรายได้จากการขายอุปกรณ์แต่งรถเนี่ยโอนไปให้ผู้หญิงด้วย
เธอก็เลยไล่สามีออกไปจากห้องเลยนะคะแล้วก็โทรเรียกให้คนที่ร้านเนี่ย
ขับรถมาจากนครสวรรค์มารับกลับไปซึ่งไม่ได้เป็นไปตามที่มีบางสำนักข่าว
นำเสนอว่าเธอเรียก พรรค พวกมา รุม สามีแต่ อย่างใด เริ่มต้นใหม่ดีๆไม่ ได้ อื
คือเรียกมารับกลับไปอยู่ที่นครสวรรค์มาซื้อของที่ปทุมธานี
ถึงกับคลานนะฮะ ตลาดพูนทรัพย์นี่เจ็บหนักเลยนะคะ ครับ
ก็อัดคลิปไว้ด้วยแล้วก็เนี่ยค่ะน่วมเลย
เธอเล่าต่อว่าผู้หญิงคนนี้นะคะ
เคยมาที่ร้านแต่งรถที่เธอใช้เป็นที่พักอาศัยด้วยกล้องวงจรปิดในจับภาพได้
แต่เธอก็ไม่ทราบมาก่อนมารู้ภายหลังทุกครั้งที่ผู้หญิงคนนี้มาที่ร้านกล้องวงจรปิดเนี่ย
เอ๊ะทำไมมาทีไรเนี่ยปลั๊กมันถูกถอดออกทุกทีเลย
ภาพมันหาย อืม ภาพมันหายไป เธอ
ยอมรับว่าถ้าคนที่ร้านนำเรื่องนี้มาบอกเธอเธอก็คงไม่เชื่อ
เพราะว่าเป็นที่รู้จักกันในระแวกนั้นนะคะว่าสามีของเธอเนี่ยเป็นคนที่ดูแล
ภรรยาดีมาก ก็ไม่คิดว่าเรื่องราวนี้จะเกิดขึ้นเหมือนกันนะคะ
แต่พอมีเรื่องของเงินทองที่ร่วมกันหามาจากร้านแต่งรถที่เป็นความฝันของเธอ
แล้วก็ถูกนำไปให้ผู้หญิงอีกคนที่ไม่ได้มีส่วนเกี่ยวข้องในชีวิต
เรื่องนี้เธอบอกเธอรับไม่ได้ ขอเป็นผู้หญิงสตรองที่โสดอืม
ขอใช้ชีวิตต่อไปดีกว่าทนคบกับเหมือนต่างฝ่ายต่างไม่มีความสุขกันต่อ
เลิกเลยใช่ไหม ขอเลิกเลยนะคะดูเหมือนว่าจะเป็นอย่างนั้น
เรื่องนี้เธอเนี่ยฝากไปถึงสามีของเธอด้วยนะคะบอกว่าไม่ได้เคียดแค้น
พร้อมรับคำขอโทษแต่ว่าจะให้กลับมาอยู่กินกันแบบสามีภรรยาเนี่ย
ทำใจไม่ได้แล้วขอให้ต่างฝ่ายต่างใช้ชีวิต
หลังจากนี้หากพร้อมก็ขอให้มาจดทะเบียนหย่ากับเธอด้วย
สุดท้ายยอมแยกทางเลยนะคะ ยอมแยกทางเลยนะครับนะฮะ